ส่วนการแข่งขันอาเซียนสกูลเกมนะคะที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะทัพกรีฑาของไทยนะคะ
โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมกวาดมาถึงห้าเหรียญทองค่ะ
การแข่งขันกรีธานะคะชิงเหรียญทองกันวันแรกค่ะ
ไฮไลท์อยู่ที่วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายหญิง รอบชิงชนะเลิศ
ใบพันธ์สิริพลพันแพรลมกรดจากโรงเรียนสุราธานีที่มีอาการเจ็บต้นขาด้านหลัง
แต่ว่ายังกัดฟันค่ะวิ่งเบียดคู่แข่งจากอินโดนีเซียในช่วงยี่สิบเมตรสุดท้าย
คว้าเหรียญทองมาครองนะคะด้วยเวลา สิบจุดเจ็ดเก้า วินาที
ซึ่งใบพันธุ์ก็บอกนะคะว่าดีใจที่คว้าเหรียญทองได้แล้วก็มีความพร้อมเต็มที่
สำหรับศึกซีเกมในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านี้ค่ะ ใจครับ
ก็ดีใจมากที่เข้าที่หนึ่งแต่พูดถึงเวลาผมยังไม่พอใจเท่าที่ควรครับเพราะผมมีอาการเจ็บอยู่ที่ต้นขา
ครับแล้วก็สองร้อยเมตรก็ผมลงกับพี่มิวครับ
จิรพงศ์มีนาพะฝากชาวไทยเชียร์ด้วยครับ
ถ้าได้เหรียญผมตั้งเป้าไว้แค่ได้เหรียญครับ
ถ้าได้เหรียญผมก็ดีใจมากแล้วครับเป็นประสบการณ์ครับ
ได้หรือไม่ได้ผมไม่ซีเรียสครับ ส่วนในประเภทหนึ่งร้อยเมตรหญิงนะคะ
น้องส้มจินตนาพืชทองหลังจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ปรินม้วนเดียวจบนะคะคว้าแชมป์ด้วยเวลา สิบสองจุดห้าสาม วินาที
ส่วนอีกสามเหรียญค่ะได้จากข้ามรั้วสี่ร้อยเมตรชายนะคะ
กระโดดค้ำทอหญิงแล้วก็คว่างจากชายค่ะ
ส่วนตะกร้อทีมเดี่ยวชายนะคะ ทีมไทยที่มีพิสิทธิ์ถิ่นบางบนนะคะ พงศักดาจันวิสา แล้วก็ธีรวัตรประกอบ
ก็ลงดวนกับคู่ปรับอย่างมาเลเซียตั้งแต่รอบแรก
แล้วก็เป็นเด็กไทยนะคะที่ฟอร์มร้อนแรงค่ะชนะมาเลเซียไปแบบขาดลอย สองต่อศูนย์ เซต ยี่สิบเอ็ด

จากนั้นค่ะก็ไปเอาชนะฟิลิปปินส์นะคะในรอบรองชนะเลิศ สองต่อศูนย์ เซตเช่นเดียวกัน
ผ่านเข้าสู่รอบชิงเหรียญทองนะคะก็จะพบกับอินโดนีเซียบ่ายวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ